วันนี้ก่อนจะเรื่องอะไรเนี่ยต้องขอจัดการกับคนบางคนที่ไม่เคยรักใครและก็ไม่

ไปเที่ยวเมืองนอกกับแฟน เพราะแฟนเนี่ยเกิดมาอ้างว่าถ้าไม่ไปจะเลิก

อะไรฉันยังไม่ได้รู้เรื่องอะไร ฟังอยู่ คนที่พูดเนี่ยนะ

จึงไม่เข้าใจคนที่เขารักจริงรักแท้ที่เขาไม่เคยตั้งข้อแม้ใด ๆ กัน เรารักกันโหลก

เรารักกัน สามสิบสาม ปีจะมีข้อแม้อะไร

แต่ไอ้คนที่ซื้อเนี่ยไอ้คนที่ซื้อเนี่ย
อาจจะโดนข้อแม้ถ้าเกิดไม่ให้อย่างนั้นไม่ให้อย่างนี้ผมจะไม่ไปด้วย
คนมันไม่รักใครและมันไม่มีใครรักมันถึงต้องพูดแบบ
ไม่มีจิตใจค่ะ มันตายด้าน ถูกต้องใช่ค่ะ บอกแล้วฉันบอกแล้ว
ดำอย่าพูด ทำไมมดดำ มดดำมันมาจัดวันนั้นไงมดดำกับชาวชาวบอกแล้วอย่าพูดอาจารย์จะโกรธ เอามดดำ อ๋อเหรอคนนี้เขาชื่อนั้นเหรอ พี่ไม่ได้โกรธแต่พี่อยากพี่เนี่ยเรียนรู้ว่านี่แหละคือคนที่ไม่มีความ
ความรัก คือไม่รักใครและไม่มีใครรัก เข้าใจไหม อืม สำหรับพี่ไม่มีข้อแม้ใด ๆเราอยู่กันมา สามสิบสาม ปี ไอ้คำว่าเลิกกันนะหย่ากันนะ ไม่มีเขาบอกผัวเมียทะเลาะกันนี่ห้ามพูดว่าจะเลิกกันนะ มี ส่งไลน์กันมาค่ะ อืมอะ สบายใจ แล้วใช่ไหม เออ ฮะ
ห้ามพูดใช่ไหม ต้องไม่พูดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เดี๋ยววันหลังวันหลังขอเคล็ดลับหน่อยนะว่าอยู่กันได้นานขนาดนี้ได้ยังไง

เพราะว่าหนูเองเนี่ยถึงแม้จะยังไม่มีแต่หนูก็อาจจะมีหวังบ้าง

ปี เพราะ ฉะนั้นคนที่ไม่มีความรักและไม่เคยรักใคร โอ้โ ห

ไม่บอกอีมดดำสิมาบอกอะไรพจน์ล่ะพจน์ไม่ได้พูด

ขับรถชนคุณยายที่กำลังขี่จักรยานอยู่ข้างทางได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดที่ลำลูกกาคลองสามนะครับ โดยญาติของยายอ้างว่า
รถคันดังกล่าวไม่รับผิดไม่รับผิดนะครับ และขู่ว่ายายผิด
ยายต้องซ่อมรถให้เขาด้วย ว้า
ก็เลยต้องออกมาร้องเรียกร้องร้องเรียกผ่านโซเชียลนะครับ
และจนถึงขณะนี้ก็ผ่านมาครึ่งครึ่งเดือนแล้ว

คู่กรณีก็ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆเลย
ได้นำคลิปมาเผยแพร่พร้อมข้อความ
คนชนเขาไม่ยอมรับผิดว่าเขาชนนะครับ
คู่กรณีอ้างว่าเป็นหมอตำรวจยศพันตำรวจตรี

ตำรวจ ยศพัน ตำรวจ ตรีเขา เคยเป็นหมอ ตำรวจ
นัดมาไกลเกลี่ยก็ไม่ก็ไม่ยอมมานะครับ
อ้างว่าติดงานตลอดเหตุเกิดเนี่ยต้นเดือนเมษาที่ อาจารย์ บอกนะครับ ใช่หนึ่งเมษาแล้วนี่ไงเอ
ซึ่งทีมงานข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับ
ติดต่อไปยังลูกสาวของนางเพ็ญศรีคุณยายวัย

ที่ขี่จักรยานในคลิปนะผู้บาดเจ็บ
เล่าว่าตั้งแต่ไปแจ้งความที่สภ.คูคตก็ยังตกลงกันไม่ได้
เพราะคู่กรณีอ้างว่าเขาไม่ผิด
ยายต่างหากที่ปั่นจักรยานย้อนสอนมาเอง
ซึ่งชายคนนี้คงไม่คิดว่ามีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
คือมันมีหลักฐานว่าเขาไม่ได้ย้อนสอนเพราะมันเป็นทาง two way
ตอนนี้อาการบาดเจ็บของยายจะหายเป็นปกติแล้ว
แต่หวาดกลัวไม่กล้าปั่นจักรยานไปขายของอีก
ส่วนกรณีที่อ้างว่าเป็นหมอประจำโรงพยาบาลตำรวจนั้น
ทางโรงพยาบาลได้โทรศัพท์มาชี้แจงแล้ว ว่า ชาย ในคลิป เคยเป็นใคร แล้วว่า ไง เขา เคยเป็นจริง
ชายในคลิปเคยเป็นหมอที่โรงพยาบาลตำรวจจริง

ล่าสุดตำรวจคูคต จะเรียกชายคนดังกล่าวเข้าพบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้
วันศุกร์เนี่ย ที่จะถึง นะครับหาก ไม่มาตามนัดก็จะขออนุมัติศาลขอหมายจับ นะ ก็ ไปอีกสองวัน นะคะจับ
ดูคลิปหน่อยได้ไหมจะได้รู้ว่าใครผิด

คุณ ยายไม่กล้าขี่ รถเลยไหม รถ Fortuner เขาเรียกว่ารถกระบะ หรือรถเก๋งอะรถ เขาเรียก รถ Fortuner นี่ไง คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมี รถสวนสองทาง

คุณยายถูกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เขากลับรถมาเนอะ

ใช่ แล้วคุณยายขายของด้วย

คือที่เขาอ้างว่าเขาผิดไม่ผิดเนี่ย
เพราะเขาไม่นึกว่ามีกล้องวงจรปิดที่จะโชว์ภาพนี้

และจริง ๆ แล้วคนเราจะผิดหรือถูกยังไงก็ตาม
ดูวีดีโอกันมาดูภาพกันแล้วก็ค่อยคุยกัน
ใช่ไหม คนอะไร อ๋อ อาจารย์เยอะเลย มีคนคิดถึงอาจารย์เยอะเลย

ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะขับแล้วเราเกิดอุบัติเหตุ
แบบลักษณะแบบนี้เนี่ยต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ

แล้วคุณยายนะคนแก่ต้องหกสิบเก้าแล้ว

เนี่ยเราก็ควรจะมาไกล่เกลี่ยแล้วก็มาดูภาพแล้วก็มาพูดจาตกลงกัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า

คุณยายต้องเอาเรื่องจนกว่าเขาจะยอมมาพูดมาจา
ก็ดีแล้วที่ตำรวจเรียกเข้ามาวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็หวังว่าจะมานะ

ถ้าเป็นเรานะถึงว่าจะผิดไม่ผิดเราช่วยคุณยายเต็มที่อยู่แล้ว
วันนี้คุณยายขี่รถจักรยานขายของ
แล้วคนแก่เขาขวัญภาวะรถชน
ต่อไปนี้ไม่ออกมาขายของแล้วเขาจะอยู่ยังไง ใช่ไหมเออ ใช่
ตัวเองเป็นหมอมียศเป็นตำรวจด้วยสองอย่าง
มันแสดงถึงว่าตัวเองมีมากพอในการที่จะดูแล

ใช่ไหมทำไมไม่ออกมาดูแลไม่

นะ มันต้องช่วยเหลือกันป่ะสังคมสมัยนี้
ไม่คือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรายิ่งจะไปเหยียบซ้ำเขาเพื่ออะไร

เหยียบขึ้นไปบนจักรยานยายขนาดนั้นน่ะนะ
ขนาดอาจารย์ ขนาดเป็นเรา นะเรายังกลัวเลยนะโอ้ตายตายตายตายตายตายพระคุณเจ้า

นี่ไงที่บอกว่ายายภาวะไม่ขีบจักรยานออกมาขายของอีกแล้ว

นี่หกสิบเก้ายายแล้วแล้วเนี่ย

อาจารย์หกสิบแปด หกสิบแปดอ่อนเขาปีเดียว

มีคนเขาโกรธที่มีคนเขาเขียนข่าว

เขาบอกเรียกกูเท่าเลย

และไอ้ตัวคนที่เขาห้าสิบแปดที่โดนพาดหัวข่าวบอกกูห้าสิบแปดมึงเรียกกูเฒ่าแล้วเหรอ เออ
ตายแล้วเจ็ดสิบจะเรียกอะไรวะเนี่ย

ช่วงหน้าคนมือบอลขี่

สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมบีเกนวันพุช

ก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวที่มือบอด

ไปสร้างความเสียหายกับธรรมชาติไว้
เขาไปที่ถ้ำแม่อุสุ
ซึ่งเป็นถ้ำหินงอกหินย้อย
ทีนี้พอไปแล้วเนี่ยแทนที่จะไปเขียนก็ไปเขียน
คนเขาเห็นเขาก็ห้าม
ว่าอย่าเขียนปรากฏไม่สนใจอะไรเลย

จะโทษเจ้าหน้าที่ดีไหมที่ไม่มีการเตือน
หรือว่ามีไกด์พาไปหรือเปล่า
คือบอกว่าสิ่งนี้ผิดกฎหมาย

ใช่ทำหน้าตาเฉยค่ะใช่

ทำเหมือนฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง เขียน
แล้วก็เขียนต่อไป เรื่อยชื่อภาษาอังกฤษ
ทีนี้เขาก็เอาคลิปนี้มาเผยแพร่
แล้วก็ในขณะเดียวกันคนก็ไม่พอใจเลยที่ทำอย่างนี้
เจ้าหน้าที่อุทยานก็ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปลบเรียบร้อยแล้วนะ

ว่าจะมีการตรวจตราให้มากขึ้น

ปรับ ห้าร้อย เอง

ปรับแบบนี้คนมันก็จะเขียนไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าคนที่มาเนี่ย

ทั้งทั้งที่มีป้ายเตือนแล้วนะฮะ

ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่เขากำลังหาตัวคนทำผิด
แต่เอามาปรับห้าร้อย ร้อย อืม
เหมือนเคยมีเนี่ยคนหนึ่งที่ไปเขียนน่ะ

ฮาร์ดฮั่นมันที่เป็นเต้นเก่งๆ
อันนั้นเขาไปเขียนบนอะไรที่ยอดเขาอะ
แล้วก็นายอำเภอให้ไปขอโทษเลย อืม
เป็นหลักหลักกิโลป่ะเออเขาไปขีดหลักเขต
คือตรงนี้เราต้องถือว่าเป็นของสาธารณะ

ผู้คนเขาอยากจะไปดูความสวยงาม

แสดงความเป็นเจ้าเจ้าของเรื่องอะไรกัน
เหมือนคนที่ไปดำน้ำแล้วไปหักปะการัง

อย่างสมัยก่อนเคยมี โฆษณาของเบียร์ยี่ห้อ หนึ่งเนี่ย เพื่อ อะไร หล่อนเป็นคนสำคัญขนาด

คืออย่าไปเก็บดอกไม้อย่าไปเก็บนู่นเก็บนี่
ถ่ายรูปมา แล้วมันก็เป็นความทรงจำแล้ว ถ่ายรูปไว้ดิ
ไม่ต้องที่นี่หรอกที่อื่นพดไปถ่ายหนังเห็นแบบนี้

ใช่ เพราะเราไปต่างบ้านต่างเมืองเขามีกฎหมายเหมือนกันนะ
คืออย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็จะแสดงถึงนักท่องเที่ยวบางคน

เหยียบต้นไม้เขาไปเหยียบดอกไม้เขา
เหมือนแบบล่าสุดที่ดึงดอกสกุระมาถ่ายอย่างนี้

โน้มลงมาฉันอยู่กับดอกซากุระ

นี่คือจิตสาธารณะมารยาททางสังคม
รวมอยู่ตรงนั้น มันต้องรับผิดชอบ ถูก

ก็คือรู้คุณธรรมจริยธรรมของการเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี

อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย

แล้วเวลาเขามีของส่วนรวมลักษณะแบบนี้

คนอื่นเข้ามาอ้าวตายจริงแทนที่จะมาดู

คนมันเลยไม่กลัวไง
แล้วมันเขียนกันแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะ
มีบางที่พจน์ไปเขียนแบบถ่ายหนังไม่ได้เลยต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง

เขียนแบบให้รู้ว่าฉันมาที่นี่แล้วเคยถามนะ

แต๋วและอีตุ่มอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย ไม่แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดมันเลิกกันแล้วมันต้องกลับมาลบไหม มันก็ลืมไปเลย ก็ลืมไปเลย ใช่ อะบางทีเขามีบวกนะ คือเปียกบวก
ไม่ตอนรักกันใหม่ๆไง เออถ้าเลิก
แล้วกว่าจะเขียนได้มันต้องฝนลึกนะเพราะมันเป็นหิน

ต้นไม้ที่น้ำหนาว

บ้าเป็นบออะไรกัน แต่มันเป็นมานานแล้วนะอาจารย์

ตั้งแต่สมัยหนังสุภักษรเนี่ยนะ
เขามีเจตนาที่ดี
แต่การไปเขียนไม่ใช่เจตนาที่ดีเป็นการทำลายสาธารณะ

เขาเขียนถ้ำส่วนตัวของเขาเจ้าค่ะ
เขาเมื่อก่อนคนเขาอยู่ในถ้ำ

เออเขาเขียนที่บ้าน อย่าเถียงสองคนนี้เขาเกิดทัน
บ้าบ้าบ้า ต่อไป ฉันเกิดไม่ทัน

แล้วถ้าไม่มีการเขียนบนถ้ำ
รู้ไหมเราจะรู้ไหมว่ากำพืชของพวกแกน่ะคืออะไร

เขาอยู่กันยังไงเขาจับปลากันยังไง
คือถ้ำแม่อุสุเนี่ยเป็นสมบัติสาธารณะ

ในถ้ำที่เขาเขียนว่าเขาไปจับมาได้กวางมาได้อะไรมา

ฉันยังนั่งเงียบเลยเพราะฉันเกิดไม่ทัน

ฉันสองคนเป็นมนุษย์ถ้ำใช่ไหม

ถึงได้มีที่ยืนอยู่ตรงนี้ไง

จะแบบว่าเรียนแบบในสิ่งที่ดี

มดดำเช้าช่วยกูด้วย

คนที่ไม่มีความรักให้ใครและไม่มีใคร

ทำอะไรก็ไม่มีวันที่จะได้ดี

ทำไปหมดแล้ววันนี้ทั้งพี่มาทั้ง

เราต้องไปเป็นคนแรกก่อนพจน์ไป

และต้องกลับหลังจากพจน์กลับแล้ว ตอบ
ถ้าเราสมมติว่าถ้าเกิดว่าพดไปก่อนเราเรายังไม่ไปเราโดนแน่

หรือถ้าเกิดว่าเรากลับแล้วพจน์ยังไม่กลับ

เพราะฉะนั้นไปก่อนพจน์และกลับหลัง
วันนี้สองคนนี้ไปไหนจะไม่พูดถึงเลย

มีพูดถึงฉันดีใช่ไหม

อะไรอย่างนี้ อ๋อเหรอ เอ๊ะแต่คน อืม

ละกัน คือพี่พี่พศเป็นคนจั่วพี่พศเป็นคนต่อ เป็น อ๋อเหรอ
ผู้สมรู้ร่วมคิดกัน ไม่แล้วเดี๋ยว
แล้วลองคิดดูสิจนบัตรนี้นะ

ก็คนไม่มีความรักเวรกรรม
อันนี้ตกลงนี่เป็นน้องปีกับพี่คุยเหรอคะ
นั่นแหละเราไม่อยู่ไม่ได้เลย

ความรักของลูกชายฉัน
ต้องบอกว่าท่าทางจะไปกันได้ดีเลยทีเดียว
รีเทิร์นครั้งนี้สักครู่ค่ะ
มาว่ามาว่ามาลูกชาย ค่ะ
ก็เคยโสดไปพักหนึ่งนะ
ตอนนั้นก็เรียกว่าล่าสุดออกมาประกาศเลย
ว่าตอนนี้โสดแล้วก็โสดสนิทมากๆเลยทีเดียวด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็ศึกษาดูใจกับนางเอกน้องใหม่นะ
อย่างเช่นสิตาชุติภาวรการ
เรื่องอะไรนางยาวดีจัง

ใช่ใหม่ไงใหม่จริง
ถามจริงว่าจำดาราสมัยนี้ได้กี่คน เออ

ที่สำคัญนะหน้าเหมือนกันด้วยบางที

ไม่ได้ เขาเขาป่วยเขาอาจจะไปหมอเดียวกัน ยาแก้ เออ
ฉันโชคดีที่ไม่เหมือนดารานางเอกช่องนั้น

พอเดินเข้ามานะต้องถามช่างแต่งหน้าช่างทำผม
ใครอะเหมือนกันพี่บาพจน์เป็นผู้กำกับ

ก็มาเป็นแฟนกับน้องสีตามาไม่นานนะฮะ
ก็ต้องยุติความสัมพันธ์ลงไปอีกแล้วนะคะ

ก็เป็นเพราะว่ายังลืมอดีตสาวคนเก่าไม่ได้
นั่นก็คือ ฐิสา
ทิสาเมื่อก่อนก็ไม่ชื่อทิสานี่

ใช่ นะแม่นามสกุลก็งามเหลือเกินนะ อ้ำคนที่สอง

ก็แถมนะฮะล่าสุดเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องธิสานี่แหละนะฮะ

อะไรวะทิวันิกตสานี่

ซึ่งก็มีความสุขมากนะคะ

คนรักเยอะนะครับละครปัง
สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันไปอีกเลยนะครับ

เสมอเสมอนี่

ดีใจกับสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเธอจริง
ครับแล้วรูปสมัยพุทธกาล

พุทธการตอนที่กำลังหวานชื่นกันอยู่แล้วสิ

งง ถ่านไฟเก่าได้คลุกขึ้นแล้ว

เพราะว่าหนึ่ง โสดทั้งคู่ใช่ ไหมคะ เขาเชียร์กันนะคง เชียร์กันเออ

ว่าถ้าหากว่าจะมีอะไรเต็มยังไงแค่ไหนเนี่ย

เหรอฮะไม่หงุดหงิดนะไม่ด่าฉันอีกนะ

แต่นี่ ด่าอย่างดีก็เอาไปฟ้องนะ ฮะ

ก็เราก็พูดแค่ว่าบูบูแบบฟังบูบู

ใช่ อย่าไปฟังความข้างเดียว

คนเราเกิดมาสมัยนี้ อย่าไปฟังความข้างเดียวมันต้องฟังความสองข้าง

ไม่ได้มีไม่ได้มีพี่มา เรานี่มัน
ก็พจน์พูดอะไรก็พูดพูดตามหลักความจริงไง
คือคนเรามันต้องฟังความสองข้าง คนชอบ
อย่าเพิ่งสรุปอะไรไปลงไป

บางทีไม่ได้พูดคนอื่นพูดก็โดน
แต่ช่างมันเถอะเพราะเกิดมาสวย

เอ้ยตาย กล้าหาญชาญชัย

มนุษย์ถ้ำแบบพี่ม้ากับอาจารย์

ยังได้รู้จักอดีตการ อดีตการ

น่าจะเปลี่ยนชื่อรายการ ว่า

เธอก็ร่วมอยู่ด้วยแหละ

บอกว่าเปลี่ยนชื่อรายการดีกว่า

ถ้ายังเก็บรูปไว้ แสดงว่า ตัดขาดไหม? เออ ก็
ว่าถ้าคนเรารักกันมันก็อยู่ด้วยกันดี

เข้าใจกันมัน ยากเฮ้ย ไม่จริง แล้ว ไม่จริง ไม่จริงเว้ย แล้วถ้า

ไม่ต้องปิดบังสิแต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะ

พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบโกหก

ก็ตั้งแต่คู่ไหนต่อคู่ไหนแล้วล่ะ

ทำไมพี่สองคนนี้ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยนะ

ไอ้นู่นก็ไม่เข้าใจไอ้นี่ก็ไม่เข้าใจ

ว่าทำไมดาราเขาถึงต้องปฏิเสธตลอด

แต่มันก็เดี๋ยวงานอีเวนต์ ไม่ใช่แล้วแบบฉันขำมากงานอีเวนต์ไม่มีฉันขำ
ต้องสมัยก่อนป๋อป๋อใช่ไหมป๋อกับเอ๋
นะฉันก็ไปเจอฉันก็ไป
เจอไอ้เอ๋นะที่ห้างพารากอนเนี่ยเอ๋นี่นะ แล้วอีกสามชั้นนะฉันไปเจอไอ้ป๋อเดิน
นะเพื่อ เพื่อเออฉันก็นึกในใจเพื่อ เพื่ออะไรอืมนั่นแหละ
เอาเถอะค่ะก็อยากจะบอกดาราทุกคนนะคะ

ถ้าเขารักเขาชอบเขาเป็นแฟนคลับ
ต่อให้มีผัวต่อให้มีเมียเขาก็ยังคงเป็นแฟนคลับต่อไป เออ
มันแบบแหมสมัยใหม่แล้วเนาะไม่เป็นไรแล้วนะ

เราไม่เสียใจเท่ากับการที่เขาโกหกเราหรอก

มีแล้วค่ะ

ไม่ต้องให้มันจับโป๊ะใช่ไหม โอเค